คลิปการปะทะกันระหว่างคนร้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแรกๆที่เข้าไปถึงตรงจุดเกิดเหตุจุดที่สาม ก็คือบริเวณหลังป่าวัดป่าสัทธารวมนะคะครับครับ
ตรงนี้เนี่ยคลิปนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยอาจจะเห็นในเงาเงาบ้างแล้วว่าใครเป็นคนถ่าย
พระลูกวัดวัดป่าสัทธารวมเป็นคนถ่ายเอาไว้นะคะ ซึ่งทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปเจอกับพระลูกวัดรูปนี้ด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้กันก่อนค่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่พระกรศักดิ์ถนอมเงินพระลูกวัดวัดป่าสัทธารวมถ่ายเอาไว้
ขณะที่จ่าสิบเอกเนี่ย
คลั่งก่อเหตุกราดยิงประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจในวัดป่าสัทธารวม
จุดนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึงเก้าศพนะคะ
หลวงพี่ที่ใช้มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์
ได้เล่าวินาทีขณะเกิดเหตุให้ฟังค่ะว่า
คือเขาหลวงพี่ท่านกวาดกวาดวัดอยู่กวาดพื้นอยู่เออตรงประมาณข้างวัด
คือจริงตรงนี้เป็นบริเวณประตูด้านหลังของวัดนะคะ

แต่ว่าจะเปิดให้รถผ่านได้เฉพาะวันพระใหญ่
แล้ววันเกิดเหตุวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ย

หลวงพี่บอกว่าเห็นรถฮัมวี่คันนี้ขับเข้ามา
ตอนแรกก็ขับมานึกว่าผ่านไปเฉย

แต่เห็นขับวนไปวนมาดูแปลก
แล้วก็มาจอดอยู่บริเวณข้างแบบนี้ค่ะ

แต่เห็นคนขับลงจากรถมา

แล้วค่อยบรรจุกระสุนอย่างใจเย็น

เพราะดูแล้วมันไม่ปกติแล้ว
แล้วคนร้ายก็เริ่มกราดยิงไปมา
ตอนแรกหลวงพี่บอกไม่รู้ว่าเขายิงคนนะ

จากคนร้ายประมาณสักเกือบร้อยเมตรได้ค่ะ

ตอนที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย

หลวงพี่ยกมือถือมาถ่ายอยู่
จ้องหน้าตาเจอตากันเลย

หลวงพี่ก็มองค้างไปแบบงงเหมือนกัน
แต่ว่าคนร้ายไม่ได้ยิงมาที่หลวงพี่นะคะ

แล้วกราดยิงคนที่ผ่านไปผ่านมา
รถมอเตอร์ไซค์ของเด็กอายุสิบสามปี

ฟอร์จูเนอร์ที่ขับผ่านมาโดนยิงทั้งหมด
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะ
หลวงพี่บอกว่าหลวงพี่พยายามตะโกนเตือนแล้ว

ถ้าได้ยินเสียงจะมีเสียงหลวงพี่ตะโกนบอกอย่าไปทางนั้น

เพราะว่าคนขับก็ไม่รู้เขาก็ขับผ่านมาปกติ
จะขับผ่านหลังวัดกลับบ้านกลับอะไรกัน

แล้วก็ถูกกราดยิงจนเสียชีวิต
ลองฟังเสียงหลวงพี่เล่าเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
ได้บอกรถฟอร์จูเนอร์ไหมครับ บอกแล้วครับเขาได้ยินเสียงแล้วครับ
แต่เขาขับไปตอนนี้เขาไปเห็นเอง

พอคนนี้รู้ว่าเบรกเบรกใช่ไหมครับ

ก็ลูกกระสุนก็ผ่านผมไปอย่างนี้

พอผมรู้ว่าเกือบโดนผม
ผมก็เลยเข้ามาคืน
ตอนนี้ผมก็แอบแล้ว ครับ

หลวงพี่บอกว่าตอนแรกคิดว่าคนก่อเหตุเนี่ย

แม้กระทั่งเด็กนักเรียนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แล้วก็เดินตามเข้าไปยิงซ้ำ
คือตอนแรกเนี่ยยิงรถของ
น้องวัยสิบสามปีที่ขี่ผ่านมาจะกลับบ้านนะคะ

ซึ่งหลวงพี่บอกว่าผู้ก่อเหตุเห็นอาตมาตลอด
แต่ก็ไม่ได้สนใจที่จะหันปากกระบอกปืนมาที่อาตมา
นี่คือคำพูดของหลวงพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ จริงนะฮะ